เจอเด็กแล้วแจ้งรอยเจอเด็กแล้ว
อย่างน้อยก็ต้องคนที่ชำนาญทางครับ
ที่จะสามารถขึ้นไปตรงนั้นได้
แต่ไม่ฟันทงว่าจะเป็นคนในหมู่บ้านหรือเปล่า

ถามว่าอยากเห็นคนร้ายไว้ไหม
ถ้าเห็นวันนี้ได้ยิ่งดีครับ อยากให้เขามาขอขมาหลานผมนะ
แต่คนอื่นจะคิดไงผมไม่รู้นะครับว่าชาวบ้านเขาจะยอมไหม
เพราะเหตุการณ์อย่างนี้มันไม่เคยเกิดในหมู่บ้านเนี้ย ผมมาอยู่นี่สิบห้าปีสิบหกปีก็ไม่

ไกลครับสองโล นานมาแล้วครับเคยไปครับ แต่ก่อนเคยไป ครับ ครับไม่เคยผ่านขึ้นไม่ถึงเลยครับ ขึ้นไปแค่ข้างบนนี้นิดเดียวเนี่ย ประมาณ สักกิโลหนึ่งได้ไหม อาจจะไม่ถึงก็ได้
แม่คิดว่าน่าจะ ถ้าไม่ลักพาตัวน้องไปเพื่อที่จะ เอาไปขายให้ คนอื่น ที่ไม่มีลูก ที่ไม่มีลูกค่ะ
ว่ามีมีหมอดูก็ทักอยู่ค่ะ
ไม่ใช่ทักหรอกที่ตอนที่น้องหายนะคะมีหมอดูเยอะแยะโทรโทรมาบอก ว่าที่ น้องหายไปน่ะเป็นคนเอาไปเป็นคนลักไปไม่ใช่ผีบังอะไรค่ะ
พ่อก็ยังไม่รู้ไม่ทราบว่าน้องอยู่ตรงนั้นครับ พ่อคิดว่าอยู่แถวแถว แถวเชิงเขาต่ำๆนะครับ ครับจะถึงยอดเกือบหน้าผาครับ
เชื่อว่าน้องถอดเสื้อผ้าเองไม่ได้
ทำไมถึงถอดเสื้อผ้าน้องหรือว่าฝนตกน้องอาจจะเปียกหรืออะไร
เพราะว่าก่อนที่จะพบตัวน้องคือฝนตกค่ะ แต่ว่าทำไมถึงหาเสื้อไม่เจอ
ค่ะยังหาเสื้อไม่เจอถ้าน้องถอดเองแต่น้องไม่เคยถอดเสื้อผ้าเองนะ ถ้าน้องถอดเองอย่างมากก็ทิ้งอยู่แถวนั้นแหละค่ะ
แม่คิดว่า ถ้าโจรลักตัวน้องไปคงจะ กลัวกฎหมายแล้วก็ทิ้งน้องไว้แล้วก็หนีไปคนเดียวค่ะ
หวังว่าเจ้าหน้าที่จะจับตัวคนร้ายได้เร็วๆนี้ค่ะ แล้วก็ลงโทษให้สาสมกับที่น้องเป็น
โปรดติดตามตอนต่อไป